คุณผู้ชมคะนาทีนี้จะบอกเลยว่าคุณบุ๋มปนัดดานั้นฮอตสุดๆฉุดไม่อยู่แล้วจ้ะแม่
บอกเลยว่างานไหนงานนั้นต้องมีเธอ
มาเช็คคิวงานกันหน่อยซิว่ามีอะไรบ้าง
ล่าสุดค่ะคุณบุ๋มนะก็ยังโพสต์คิวงานโชว์ตัวตามต่างจังหวัดด้วย
ขนาดงานอุ้มพระดำน้ำจังหวัดเพชรบูรณ์ยังรับเลย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมงานยุ่งขนาดนี้แม่บุ๋มเลยขอประกาศ
ไม่ขอดำเนินคดีฟ้องร้องกับคู่กัด

ทั้งที่จ่ายค่าทนายไปแล้วด้วยค่ะ
ก็ไม่อะไรค่ะเพราะว่าพี่รู้สึกว่า
พอพี่มานั่งนึกอะนะคือเขาก็คงเจออะไรแล้วแหละอ่า
แล้วเราก็คิดว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
พี่เองก็มีงานยุ่งของพี่อยู่แล้วในการทำงาน
พี่พี่เกรงแค่ว่าขนาดเราอยู่เฉยเรายังเจอขนาดนี้
ถ้าเราไปอะไรมากมายเดี๋ยวจะเจอหนักกว่านี้หรือเปล่า
กับคนแบบนี้เราก็เลยคิดว่าอยู่เฉยของเราดีกว่า
ทำงานทำหน้าที่ของเราต่อไปช่วยคนต่อไปของเราเหมือนเดิม

เพราะมานั่งนึกอีกทีนึงฉันอยู่ของฉันเฉยดีกว่า
มานั่งเสียเวลากับเรื่องแบบนี้กับคนนิสัยแบบนี้
มันไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ อืมนะคะ ไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ แม่บอกว่างั้นนะคะ อะอีกเรื่องที่ต้องขอความคิดเห็นก็คือ ประเด็นร้อนค่ะ น้องนางงาม ค่ะ
หลาที่ออกมาประท้วงกรรมการจนเป็นข่าวใหญ่เลย คือเออคลิปนี้แหละคุณผู้ชม คือคุณบุ๋มเนี่ยเขาพูดไว้ดีนะ คุณบุ๋มบอกว่าในฐานะอดีตรุ่นพี่นางงามเคยแรงนะคะว่าหากเราคิดจะเข้าประกวดแล้วไม่พอใจนะ เออคลิปนี้ไง
ต้องให้พี่เลี้ยงนางงามเป็นคนออกมาไฟล์แทน
เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยภาพลักษณ์แรงจะติดตัวนางงามไปตลอด
ประกวดเวทีไหนก็จะปวดหัวแน่นอนค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยไม่มีโซเชียลแบบนี้
แต่ก่อนเนี่ยมีบางคนเนี่ยเอาขันน้ำพานรองไม่พอใจนะ
ตัวเองได้ลองนะขนาดได้ลองนะขนาดได้ลองนะ
ขันน้ำพันลองวางแล้วเตะเปี้ยงขึ้นมาอย่างนี้

นี่คือสิ่งที่อยากจะเตือนน้องนางงามรุ่นต่อไป
ถ้าอยากจะวีนอะไรถ้าหนูมีพี่เลี้ยง
หนูให้พี่เลี้ยงวีนลูกหนูอย่าทำเอง
มองได้สองมุมหนึ่งคืออ้าวก็แรงอย่างนี้ไง

แล้วเวทีต่อไปจะกล้าเลือกหนูเหรอกล้าเลือกหนูเหรอ
ดิฉันเป็นนักสู้ดิฉันเป็นนางงามที่แรงมาก่อน
ดิฉันรู้ ว่ามันไม่ได้ส่งผลดีกับตัวเราเลยค่ะ